พูดถึงกะหล่ำปลีแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมไปที่นครราชศรีมาหน่อยเพราะว่าเกษตรกรเขาบอกที่เนี่ยปลูกกะหล่ำปลีสร้างรายได้แบบปัง

ล่านะ มาดูกันดีกว่าจ้า
ไม่มีกะหล่ำเดือนบ้างเหรอสามสิบ สามสิบเอ็ดวันก็พอ
มันน้อยไปชอบแบบเยอะ

มาที่นี่เลยนะคะที่บ้านโปร่งสนวนนะคะหมู่ที่เจ็ดตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเกษตรกรเขาปลูกกะหล่ำปลีนะหลังจากที่เก็บเกี่ยวมันสำ
งห้าไร่ค่ะห้าไร่ใช่เป็น

ที่รอฤดูการเพาะปลูกรอบใหม่นั่นเองคุณรัศดากรตากิ่มงอกเขาบอกว่าเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวพอดีเขาก็เลยเลือกที่จะปลูกกะหล่ำเพราะอะไร ครับ
กะหล่ำชอบอากาศเย็น

ก็เลยตัดสินใจทดลองปลูกเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมยามที่ว่าต้องรอฤดูกาล
เพราะปลูกมันสัมปะหลังอย่างที่บอกไป
ปรากฏว่าได้ผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจยิ่งนัก
ซึ่งแต่ละชุดกะหล่ำปลีเนี่ยค่ะจะให้ผลผลิตถึงไร่ละ ห้าถึงเจ็ด ตัน ไร่ละ
เยอะมาก
ไร่คุณคิดดูดิห้าไร่ ห้าห้า โอ้โห ห้า เอานั่งคูณทำไมครับเนี่ย ยี่สิบห้าตัน
เยอะเนอะเยอะมากคุณ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดถึงสิบ บาท ผมก็อึ้งไปกับเขาด้วย
คุณคิดนะกิโลกรัมแปดถึงสิบบาทยี่สิบห้าตันเป็นราคา

คุณก็รู้ว่าผมไม่เก่งเลขคุณจะมาตะบี้ตะบัน

ราคาช่วงนี้ก็อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ บาท
ทำให้กะหล่ำปลีเนี่ยกลายเป็นพืชที่เสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวไปแล้วค่ะ
เฉลี่ยรายได้จากการปลูกกะหล่ำปีไม่น้อยกว่า

สองแสนห้าหมื่นบาท บอกแล้ว ไปปลูกกะหล่ำปีกัน
เยอะเนอะ กิโลละสิบบาท
โอ้โหนอกจากนี้ยังสามารถเก็บยอดแขนงกะหล่ำเอาไปขายได้ด้วย
ใช่ไหมแขนงกะหล่ำขายต่อได้อีกกิโลกรัมละประมาณยี่สิบบาท

มีรายได้เสริมสองต่อ
และบอกเลยว่าทางอีสานเนี่ยทางแบบปลาจีนบุรีวังน้ำเขียวอะไรอย่างนี้

ลูกกะหล่ำปีเยอะแล้วก็เขาค้อใช่ไหมเพชรบูรณ์
คือที่พื้นที่ที่มันหนาวเขาจะปลูกกะหล่ำปีแล้วกะหล่ำปีมันจะหวานกรอบ
ยิ่งเอามาทานสดแบบกะหล่ำปีซอยนะ
อืม คุณลองคิดดู คุณซอยแปลก